มาดูเรื่องราวที่เป็นเหตุสะเทือนขวัญแล้วก็เหตุสลดใจเกิดขึ้นที่จังหวัดพังงา
ท้องที่สพโคกลอยกันหน่อยนะคะ
กรณีที่แม่ของเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีไปแจ้งความกับตำรวจสภ.โคกลอย
บอกว่าน้องถูกชายสิบเอ็ดคนรุมโทรมนะคะ
ล่าสุดวันนี้สารชั้นต้นมีคำพิพากษาออกมาแล้วนะคะ
โดยสารจังหวัดพังงาค่ะนัดอ่านคำพิพากษาสารชั้นต้น
คดีที่ชายในหมู่บ้านเกาะแร็ดตำบลหล่อยูงอำเภอตะกัวทุ่ง
จังหวัดพังงา สิบเอ็ด คนตกเป็นจำเลยในข้อหารุมข่มขืน
กระทำชำราวเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปี
หลังจากที่แม่ของน้องไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สพโคกลอย

โดยสารพิเคราะห์จากคำให้การของเด็กหญิงผู้เสียหาย
ที่มีการให้การต่อเนื่องติดต่อกันเป็นเวลานานห้าวัน
ร่วมกับคำให้การของแม่ของน้องเนี่ย
ซึ่งทั้งสองคนให้การอย่างมั่นคง
ปราศจากข้อพิรุษข้อสงสัย
รวมทั้งคำให้การจากพยานบุคคล
หลักฐานการตรวจพิสูจน์ร่างกายของน้อง
พบว่ามีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
วกกับคำให้การของทีมจิตเวชโรงพยาบาลตะกัวป่า
พบว่าน้องเนี่ยคุณผู้ชมคะอยู่ในอาการซึมเศร้า
และมีสภาพจิตใจที่เคยผ่านการกระทบกระเทือนมาอย่างหนัก
รวมถึงการตรวจสอบสถานที่ตามคำให้การของเด็ก
ล้วนมีอยู่จริงทำให้สารเชื่อมั่นในพยานหลักฐาน

สารเองวันนี้ใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงในการอ่านคำพิพากษา

จำเลยที่หนึ่งถึงเจ็ดให้จำคุกตลอดชีวิต
จำเลยที่แปดจำคุกสี่สิบห้าปี
จำเลยที่ เก้า และ สิบเอ็ด จำคุก สิบห้า ปี
จำเลยที่สิบจำคุกยี่สิบปีสี่เดือน
ฐานร่วมกันรุมโทรมข่มขืนเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปี
ที่ไม่ใช่ภรรยาของตนเอง
และบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน

และให้จำเลยทั้ง สิบเอ็ด คนชดใช้ค่าเสียหายรวม หก ล้านบาท
ส่วนข้อกล่าวหาว่าบังคับให้เสพยาเสพติด

สารยกประโยชน์ข้อสงสัยให้กับจำเลย
ใจกับคำตัดสินของศาลและจะต้องมีการปรึกษากับครอบครัวของน้องผู้เสียหายอีกครั้งว่าจะมี
ซึ่งได้มีการเรียกไปก่อนหน้านี้คือ สิบแปด ล้านบาท
แต่สารวันนี้พิพากษาคือ
จำเลยร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายรวมหกล้านบาท ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมคะขณะที่นายสันเพชรทิพย์มนเทียน
ทนายฝ่ายจำเลยบอกว่า
ก็เคารพคำตัดสินใจของศาล
แต่จะอุทธรณ์เพื่อต่อสู้คดีต่อไป
เนื่องจากมั่นใจว่าจำเลยทั้งหมด สิบเอ็ด คน เป็นผู้บริสุทธิ์ค่ะ